คุณพ่อคนหนึ่งนะครับร้องขอความเป็นธรรมบอกว่าลูกสาวเนี่ยพบว่ามันมีรอยช้ำๆเป็นรอยยาวคล้ายกับรอยนิ้วฮะที่หน้าของลูกถามเท่าไหร่ลูกก็ไม่บอกจนกระทั่งสุดท้ายซักไซไล่เรียงรู้ว่ารอยแผลที่เกิดขึ้นเนี่ยเป็นรอยตบจากคุณครูนะฮะ คุณพ่อบอกว่าแบบนี้ผมยอมไม่ได้ครับ ค่ะ

นี้ชัดมากครับเนี่ยฮะแล้วเรื่องนี้ร้องเรียนไปที่เพจสายใหม่ต้องรอดแล้วครับ
นอกจากน้องที่เขาบอกว่าโดนคุณครูตบแล้วเพื่อนของน้องเองเห็นว่าก็โดนตบจนคว่ำ
ล้มขมำตกจากเก้าอี้ด้วยครับ ข้อมูลเบื้องต้นบอกว่าคุณครูที่ทำร้ายเด็ก อืม
ชื่อว่าครูทรายสอนภาษาอังกฤษ ลองฟังเพิ่มเติมครับ
ลูกไม่พลัดใช่ไหมครูต้ม อืมครูได้ตบลูกอะลูก ใช่ ครูทราย อืมแล้วด้วยเสียงของเด็กที่พูดอย่างไร้เดียงสา แล้วเล่าว่าครูทราย ครู ทรายเป็นคนตบครับใช่ครับ น้อง
ขวบเองครับพี่มิ้วคุณผู้ชมเรียนอยู่ปหนึ่งครับ
คุณพ่อของน้องก็เลยเอาทั้งภาพทั้งคลิปหลักฐานอะไรต่าง
ส่งไปร้องเรียนกับเพจสายใหม่ต้องรอด
แล้วบอกว่าแจ้งความแล้วที่โรงพักตะกัวป่าจังหวัดพังงาครับ
แต่เห็นว่าเรื่องยังเงียบอยู่เลยอยากจะขอความเป็นธรรม
อยากรู้ว่าคุณครูทำแบบนี้กับลูกจริงหรือเปล่า
และประโยคโพสต์นี้ฮะฟังลูกเล่ากี่ครั้งน้ำตาผมไหลทุกครั้ง
เรื่องนี้ไม่จบง่ายอย่างแน่นอน
มาทำกับลูกพ่อได้อันนี้พ่อบอกนะฮะ

ล่าสุดครับคุณมะเหมี่ยวสุชาดาครับนักข่าวไทยรัฐทีวีลงพื้นที่

พ่อเล่าให้ฟังบอกว่าลูกผมเนี่ยเจ็ดขวบนะเป็นลูกสาว
เรียนอยู่โรงเรียนแห่งหนึ่งในพื้นที่อำเภอตะกัวป่า
ลูกสาวเนี่ยบอกว่าถูกคุณครูตบ
ตั้งแต่วันอังคารเมื่อวันวาเลนไทน์อาทิตย์ก่อนฮะ ค่ะ
แล้วเริ่มเห็นรอยชัดขึ้นเป็นรอยนิ้วเนี่ย
วันพฤหัสที่ สิบหก กุมภาผ่านมา สอง วัน
พอพ่อเห็นรอยแบบนี้เริ่มถาม

น้องก็บ่ายเบี่ยงบอกว่าล้มบ้างอะไรบ้าง
แต่สุดท้ายแล้วศุกร์ที่สิบเจ็ดฮะ
สุดสัปดาห์ที่ผ่านมาคุณพ่อหลอกล่อ

หนูถ้าบอกพ่อเดี๋ยวพ่อซื้อตุ๊กตาให้

คราวนี้ลูกเลยบอกว่าถูกครูซายตบ
โดยที่ไม่ยอมบอกสาเหตุครับว่าเพราะอะไร

ก็โดนเหมือนกันแล้วร่วงตกจากเก้าอี้

หลักฐานทางการแพทย์เป็นหลักฐานในการแจ้งความ

คุณครูมากทำไมต้องทำแบบนี้

ผอโรงเรียนเข้ามาคุยกับตัวเอง
แล้วบอกว่าเดี๋ยวจะเอาเรื่องนี้เข้าสู่ที่ประชุม

อยากให้ครูซายรับผิดชอบเรื่องนี้
จะได้ไม่ไปตบไปตีเด็กคนอื่นอีก

ก็อยากจะรู้เหมือนกันว่าตบตบทำไมตบด้วยสาเหตุอะไร

คือผมคิดว่าถ้าเกิดว่าเคสนี้ผมยอมความไป
หรือว่าผมไม่เอาเรื่องผมไม่ติดใจเอาความ
ผมคิดว่าเขาอาจจะไปทำกับเด็กคนอื่นอีก
ผมก็เลยว่าคิดว่าให้ลูกของผมเป็นเป็นคือ
ให้จบที่ลูกของผมไม่ต้องไปให้ลูกคนอื่น
โดนเหมือนลูกของผมอะไรประมาณนี้ครับผม
ในขณะที่ทางทีมงานสายใหม่ต้องรอดรับทราบเรื่องแล้วนะครับ
ก็อยู่ระหว่างการประสานกับหน่วยงานต่าง
ในการที่จะเข้ามาตรวจสอบดูแลแล้วก็ช่วยเหลือต่อไป
ฟังความอีกด้านครับทีมข่าวของเราไปที่โรงเรียนกันหน่อย
จะไปพบผอครับวันนี้เป็นวันหยุดไง
แค่มีครูบางคนมาเข้าเวรเพื่อเคลียร์เอกสารเท่านั้นเองนะครับ

แต่เราได้คุยกับผู้ใหญ่บ้านผู้ใหญ่สมาร์ทครับ
เป็นผู้ใหญ่บ้านในพื้นที่แล้วก็เป็นประธานสถานศึกษาโรงเรียนที่เกิดเรื่อง
บอกว่าเบื้องต้นผอโรงเรียนรู้เรื่องแล้ว
แล้วก็นัดครูทรายและผู้ปกครองไปคุยกันวันพรุ่งนี้ครับ
ถ้าหากว่าครูทรายผิดจริงๆจะมีบทลงโทษตามกฎระเบียบของโรงเรียน
มีข้อมูลเพิ่มเติมบอกว่าครูซายเป็นครูที่จริงแล้วจบเอกสังคมนะครับ
เพิ่งย้ายมาสอนหนังสือได้เพียงแค่ สามถึงสี่ เดือนเอง
ยังไม่ได้รู้จักนิสัยใจคอมากนักอันนี้ผู้ใหญ่บ้านบอก
เท่าที่รู้คือผอให้ครูซายมาสอนภาษาอังกฤษกับเด็กชั้นป หนึ่ง ก่อน
แล้วที่ผ่านมาก็ไม่เคยมีประวัติอะไรเสียหาย
ไม่เคยมีปัญหาอะไรกับนักเรียนครับ
ก็เนื่องจากว่าครูท่านนี้เพิ่งย้ายเข้ามาในโรงเรียน
ประมาณสัก สามสี่ เดือนนะครับก็ก็ผมก็ยังไม่ไม่มีข้อมูลนะครับ
เพราะว่าเพิ่งย้ายมาบรรจุรับราชการที่นี่ครับ
ก็นิสัยส่วนตัวก็ยังไม่ได้สัมผัสกันเท่าที่ควรนะครับ
เนื่องจากว่าครูท่านนี้เพิ่งเพิ่งย้ายเข้ามานะครับ
และช่วงเย็นที่ผ่านมาพ่อและแม่รวมถึงเด็กชั้นป
ที่บอกว่าถูกคุณครูตบเดินทางไปพบตำรวจให้ปากคำเพิ่มเติม
และเบื้องต้นครับเห็นว่าทางฝั่งครูซายเอง
ก็จะมาแจ้งความแจ้งกลับเหมือนกันนะฮะ
เนื่องจากยืนยันว่าเธอไม่ได้ตบนักเรียนตามที่ถูกกล่าวหา
ดังนั้นเดี๋ยวคงต้องรอฟังคำชี้แจง
และบทสรุปของเรื่องนี้ว่าจริงเท็จอย่างไร
และจะมีการดำเนินการอย่างไรต่อไปครับ